มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเคยขับรถแล้วก็มีวิญญาณผู้หญิงเนี่ย

คือผมกำลังจะไปหาแม่ที่ชนบุรีอยู่กรุงเทพ
ก็ชวนแฟนแล้วก็มีน้องคนหนึ่ง
ไอ้เลเก้บ้านสวนที่ชอบเต้นถ่ายคลิปไปด้วย

ใช่เหมือนแบบว่าเขาขีดให้เรามาอัดเจอแต่อะไรมารวมกัน

ก่อนจะถึงชนบุรีมันก็มีบทเทศที่เหมือนแบบว่า
การทำดีเนี่ยอย่ารีรอ

ประมาณเนี้ยพี่ผมก็กำลังจะเลี้ยวรถเข้าชลบุรีเพราะ

ชนแล้วหักไม่ทัน

ผู้หญิงวิ่งตัดหน้ารถ
แล้วมันอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้มันไม่ได้วิ่งมาจากทางซ้า

เข้าใจไหม อยู่ดีมันวิ่งตรงเข้ามาอย่างเงี้ย วิ่งเข้าหา
ใช่ผมชนแล้วนึกในใจขอโทษนะ คือโมโหเป็น

คนอันไหนผีตอนแรก เดี๋ยวมึง อ๋อ

ประมาณสี่ห้าวิใช่จอดรถตึ้ม

ทุกคนในรถเห็นหมดเลยนะพี่ว่า

แฟนผมนี่กรี๊ดแบบว่า

วันนั้นอยู่ในรถด้วย เหตุการณ์เป็นยังไงคะ? อยู่ในรถค่ะ
น้องทุกคนน้องฝ้ายและแก้บ้านสวน

เป็นถนนแปดเลน แปด

สมมุติว่าเปิดประตูลงไปเนี่ยถ้าเป็นแปดเลน
พี่ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งที่จะต้องวิ่งข้ามถนน

กำลังขับอะพี่ คือมันเห็นมีแบบเป็นคนวิ่งเข้ามาฟึบแล้วหนูก็แบบอ้ายแบบตกใจมาก
แล้วคือแฟนหนูก็หักรถเข้าข้างทางเลยพี่โป้หักรถเข้าข้างทางเสร็จปุ๊บจอด
แล้ววิ่งลงมาดูคือต้องลงมาดูว่าเขา ตอนนั้นมั่นใจว่าชนแล้วด้วย
ใช่พี่ คือเพราะว่า ใช่ มันมันไม่มี เสียง ค่ะพี่ ชนมันไม่มีเสียงอะ เสียงดังตุ้งเลยไหมหรือ ไง
แต่เห็นเป็นผู้หญิงเลยเหรอ ค่ะพี่คือตอนนั้นหนูช็อกช็อกมากว่า เฮ้ยทำไมเนี่ย
ลงมาปุ๊บ ไม่มีเลยอะพี่ไม่มีแม้แต่เงาไม่มีไม่มีคนไม่เห็นอะไรเลย
ซึ่งแปดเลนเนี่ยถ้าเราหันกลับไปมอง มันจะต้องเห็นคนวิ่ง
แต่เนี่ยไม่มีเลยเมื่อกี้ ที่เห็นคือ อะไร ก็คือทุกคนในรถช็อกหมดเลยผมเชื่อว่ามัน
มันไม่ต้องแปดเลนหรอกพี่ผมชนขนาดนั้นมันต้องนอนอยู่ตรงนั้นอะ อืม
ยังไงคนที่โดนชนก็ต้องนอนอยู่งั้น เอางี้ไหม เดี๋ยวเราไป
เนื่องจากรถของเขามีกล้อง ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูครับไปดูคลิปคลิปนี้กันครับ
ว่าเราจะเห็นผู้หญิงไหมนะ เนี่ย
พระเทศ พระเทศจริงๆกลางคืนเนาะ กลางคืน ว้าย เนี่ยเสียงแป้ง เสียงใคร นี่นะ มันน่ากลัวมากพี่ เนี่ยร้อง เลยขนาดตอนนี้ยัง
ร้องไห้เลยถ้านึก แสดงว่าเธอเห็นเป็นผู้หญิงเลย
ไหม อันนี้เป็นผมดูรู้สึกเหมือนเป็นเงาลาง
จริงเป็นคนเลยครับจะเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนมาก
แต่ว่าดันโป่งแสงหมายความว่าเป็นผู้หญิงแต่เรามองทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้

ใช่ครับก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ตรงนี้เจอ
ยิ่งคนขับรถตอนดึกเนี่ยเจอบ่อยมาก

คราวนี้ ผมก็กลับไปนึกย้อนภาพวันหนึ่งที่ผม เคยเดินทางอยู่

ผู้หญิงคนหนึ่งโดนรถกระบะชนมอไซค์ตายคาที่อยู่ตรงนั้นเลย

ทุกครั้งที่ผมผ่านทางนี้ ผมจะคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอด
ไม่รู้เป็นอะไรว่าผมไปกังวลกับการตายของเขาครั้งนี้มาก
แบบว่า สี่ปีสามปีผมก็คิดผมจะคิดถึงผู้หญิงคนนี้บ่อยมาก ฝังใจ
ว่าตอนที่คุณขับผ่านตรงนี้จุดนี้คุณก็กำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน

คือมันก็กำลังจะคิดแล้วคราวนี้มันเกิดเหตุการณ์ก่อน
ก็เลยมาคิดว่าน่าจะชัดเจนนะ ว่าคนที่โดนรถชน น่าจะเป็นคนเดียวกัน
เหมือนแบบว่าผมก็ไปสื่อให้เขาได้ยินบ่อยไปอะไรอย่างนี้
สื่อแบบว่าเวลาผมผ่านทางนี้ผมก็จะคิดถึงเขาบ่อย

คุณปีโป้นี่บ้านอยู่ที่ชนบุรีเรารู้กันอยู่แล้ว
ครั้งหนึ่งคุณเคยทำร้านข้าวต้มจนรวยด้วยเหรอ?
เปิดร้านข้าวต้มชื่อว่าข้าวต้ม ยอดมนุษย์ อยู่ที่บางแสน
คือยอดมนุษย์เนี่ยมันมาจากชุดในการทำการแสดงของเรา
คราวนี้ชุดยอดมนุษย์เราเริ่มมีคนรู้จักแล้วนะ
เราน่าจะเปิดกิจการอะไรให้เพื่อนที่มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่มานั่งกินกัน
ก็เปิดร้านข้าวต้มก็ไปดูที่มาได้ตึกตึกหนึ่งครับ
อยู่ทางเรียบหาดเลยถนนไปลงหาดบางแสนเลย
เปิดร้านข้าวต้มคนเยอะมาก

ถ้าเดือนหนึ่งตกถึงตัวเองก็มีสามแสนสี่ห้าแสน
ร้านข้าวต้มหักทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากระเป๋าเนี่ยสามสี่ห้าแสน
แล้วก็คราวนี้ มันไปมีเหตุการณ์เปิดร้านข้าวต้มขายดี

คือที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไห
เฮียน คนที่อยู่ที่นั่นเขาก็พูดอยู่นะว่ามันแปลก
จะทำได้เหรอเขาเจ๊งมาเยอะนะตรงนี้
แล้วผมเป็นคนอย่างนี้พี่เนี่ยที่บอกมึงยิ่งพูดกูยิ่งทำ
แต่หลังจากนั้นเห็นบอกพ่อคุณฝัน ใช่

เพราะว่าพ่อเนี่ยต้องเป็นพ่อครัวด้วยเพราะพ่อเป็นเจ้าของสูตรอาหารทั้งหมด
ก็อยู่ที่ร้านนอนที่ร้านเลยพ่อฝัน มีคนเข้ามาบอกว่าแก่โตหน่อย ให้ออกไปซะ

วันแรกฝันอย่างนี้ฝันอีกครับฝันว่าถ้ามึงไม่ออกไปเนี่ยถ้ากูทำให้มึงตายไม่ได้ คนในบ้านมึงจะต้องตาย
เขามารอบสองหลังจากนั้นพ่อผมเริ่ม แย่ ผอมซูบ

ป่วยแบบว่าซูบเลยครับ
หลานที่บ้านสามคนต้องขนกลับไปอยู่ชายนาฏหมดเลย
จากที่ปกติคุณเป็นคนที่ไปดูคนนู้นไปแก้คนนู้นไปแก้คนนี้เห็น

คือทำช่วยไม่ได้ผมไม่มีศาสตร์ในการที่จะไปไล่เขา

อันนี้ มีพี่ที่เขาเป็นร่างทรง
หนึ่งในนั้นก็คือมีอุ้มอิ่มที่เคย

สามคนนี้เขามีวิชาที่ที่จะสามารถบอกแล้วไล่ได้

เขาไปดูถึงอุ้มอิ่มเนี่ยพอไปนั่งได้แป๊บเดียวคือ
ร่างทรงของอากงเฮ่งเจีย ประทับเลย

ปั้งตลอดคราวนี้เขาพาเดินขึ้นไปดู
เขาบอกว่าตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันไม่มีอะไร

มองที่หน้าต่างลอดไปที่หน้าต่างที่พ่อนอน

คือมันจะมีหน้าต่างอยู่ติดกับที่นอนพ่อ
มองหน้าต่างมันจะมองติดกับถนนเลยครับ

แล้วตรงนั้นเขาบอกว่าอุบัติเหตุบ่อยมาก
ข้างบ้านบอกเมื่อวานเนี่ยรถชนกันคอขาดอะ ห้อง
พ่อคนนี้คือทางผีผ่านเลยนะ ใช่คือทางผีผ่านเลย
พออุ๋มอิ่มพูดผมเห็นผีทันทีเลย

เดี๋ยวนั้นเลยก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นตรงนั้นทำไมก็ไม่รู้
แล้วคราวนี้อิ่มก็อะไม่เป็นไร
ตรงนี้ปล่อยเขาไล่ได้บอกได้
เขาไม่กล้ามายุ่งอะไรมากเดี๋ยวเราบอกเขาว่าห้ามมายุ่งได้ อืม

ผู้ชายโหดเลย คนนี้พูดจา
ไม่ได้เรื่อง คือมันด่าเราตลอดเลยมึงทำไมมึงมาทำไม ลักษณะเป็นยังไง

ตัวออกแบบว่าเข้มๆเหมือนนักเลงอะ
นักเลงเป็นผีนักเลงที่เป็นนักเลงตายอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่ามันมาสืบเนื่องอะไรกับบ้านนี้
แต่พี่ต้อใช้วิชาในตัว
ก็สามารถไล่ไปได้

ดูดิบ้านผมสามชั้นสี่ชั้นมีผีทุกชั้น

ปัญหาคือทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยที่พ่อฝันคือ

เจอคนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่
ที่อยู่ก่อนมานานแล้วตั้งแต่
รู้สึกว่าตั้งแต่ตึกตรงนี้ยังไม่ได้สร้าง
หรือว่าสร้างใหม่ๆอะไรประมาณนี้

จะเกลียดคนที่มีครอบครัวมาก
ไม่ชอบให้ใครมามีความรู้สึกดีให้กันในที่ตรงนี้
เพราะว่าเขาตายด้วยความรัก

เด็กหลานมาก็เห็นพ่อดูแลอย่างนี้ก็ไม่เอา
คือตอนนั้นเนี่ยพี่มาเห็นว่ามีวิญญาณอยู่ที่ชั้นที่คุณพ่อเขาอยู่
และรู้เลยว่าวิญญาณตัวนี้มันกำลังพยายามทำร้ายท่านอยู่
โดยการเหยียบหน้าอกเหยียบหน้าอก
พอคุยไปคุยมาแล้วเราก็ถามเขาว่า

เขาบอกว่าถ้าอยู่เขาก็จะทำร้าย

เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเนาะ
เพราะว่าเวลาถ้าสมมุติเราโดนกดที่หน้าอกเนี่ยเราจะหายใจไม่ออกเดี๋ยว
ช็อกหรือว่าเป็นอะไรไป ไม่ปลอดภัย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี

เป็นที่ของเขาเขาไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเราจะไปไล่เขา
ก็ไม่ได้ใช่เป็นที่ของเขา

เราคุยกับเขาดีๆแล้วก็เดี๋ยวเอาอะไรมาไหว้ให้เขา

ดีขึ้นเลยพ่อดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้น

ผมตัดสินใจกลัวดีกว่า

ผมย้ายไปไว้ชายนาฏ ย้ายเลย
เพื่อความสบายใจเพราะว่าถ้าใครเห็นพ่อตอนนั้น

สบายแล้วครับ ตอนนี้พ่อมาอยู่กรุงเทพด้วยกัน วิ่งเลยล่ะ

หลานก็มีผมให้มาอยู่บางแสนด้วย

เพิ่งสามสิบมันเป็นอะไรที่เรื่องเหนือธรรมชาติ
คนก็จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ใช่ครับ

หรือแม้กระทั่งใครก็ตามแต่ที่เหมือนคุณ

ก็นั่นแหละฮะผมถึงบอกว่าวันนี้
ทำไมผมถึงแบบว่า บางคนหาว่า

มันมีเหตุ มันมีเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือเราเจ็บตัวแล้ว

ผมว่าอย่าไปคิดว่าตัวเองได้รถบังคับ

ผมเคยเจอกับตัวแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เรื่องพวกนี้คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เอาไว้สนุก

ผมชอบดื้อผมชอบทำในสิ่งที่เขา

ผมเลยได้รับอะไรพวกนี้มา

อะไรควรอะไรไม่ควร อะไรควรอะไรไม่ควรไม่น่าไปทำอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า ไม่ไม่น่าเชื่อ

ก็ไม่เชื่ออย่ารบหลู่ ถูกไหมฮะคุณพระดำ ครับ

ขอบคุณด้วยนะฮะ ขอบคุณนะครับ

เหลือเชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่

โปรดติดตามตอนต่อไป